ส่วนกรณีนะฮะที่มีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายรอปภหอพักนะครับ
เนื่องจากเหตุการณ์ที่เริ่มต้นมาจากวัยรุ่นสองคน
ปัสสาวะหน้าหอพัก

วานนี้นะครับก็นำกลุ่มวัยรุ่นที่จับกลุ่มได้ครบทั้งแปดคน
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

มาร่วมทำแผนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
กี่ครั้ง ฮะ ห้า ชกห้าครั้งชกสองมือมือ
เดียว มือเดียว มือเดียวเนี่ยชก อ่าหลังจากนั้นแล้วใครมาช่วยรุมทำร้าย
เท้ายกไว้เฉยยกไว้ อ่า ทีนึง ใครซ้ำอีก ครับครับ แล้วใครใครซ้ำ ใครไงเอาทำท่าต่อยเนี่ยเขานอนอย่างเงี้ย เอาก้มลงไป
ก้มลงไปเลยอ่าครับผม พนักงานสวนถ่ายนะให้เรียบร้อย สวนถ่ายนะ

ถนนลงหาดบางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ซึ่งเป็นรอปภผู้พิการแขนขวาลีบ
ก็มาแสดงท่าทางขณะถูกแปดวัยรุ่นรุมซ้อม

คลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ข่าวของเราก็เปิดเผยไป

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสงกรานแล้วฮะ

วันนี้วันที่ทำแผนประกอบคำรับสภาพ
ก็กลุ่มวัยรุ่นทั้งแปดคนเนี่ย
ท่าทางแตกต่างจากในภาพในกล้องวงจรปิดอย่างสิ้นเชิง
เขาบอกว่าแม้ว่ารักษณะการกระทำจะเหมือนกัน
แต่ดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะยกมือยกเท้าขึ้นมาสักเท่าไหร่นัก

เขาก็กลัวสิโดนจับใครจะมาแสดงท่าทางเหมือนตอนที่
โอ้โหนั่นอารมณ์มาเต็มที่ล่ะนะครับ
ขณะที่นายชาติชายเองรอปภเนี่ย
ได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยติดตามคดี
และไม่คิดติดใจกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแต่อย่างใดครับ
บายใจขึ้นมากเลยครับ ครับสบายมากเลยครับ ตอน นี้ผมนอนหลับแล้ว นอนนอนตาหลับไหม เรา เราติดใจกับกลุ่มวัยรุ่นยังไงบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าจิตใจนี่เรื่องจิตใจผมก็ ผมไม่ติดใจอะไรหรอกครับ เพราะ ว่า ผม ปล่อยวางง่ายครับ ไม่ติดใจแล้ว ได้ แค่นี้ก็ ดีแล้วนะ ไม่ติดใจอ่าปล่อยวางแล้วนะครับ

คำสาภาพของกลุ่มวัยรุ่นทั้งแปดคน
เขาก็มีเหตุมีผลทางด้านของเขานะ
เขาบอกว่าเล่นน้ำสงกรานวันไหลบางแสน
แล้วก็ดื่มสุราจนถึงที่เกิดเหตุ

ได้พาแฟนสาวนี่คนนี้ฮะ
พาผู้หญิงคนนี้นะครับไปนั่งปัสสาวะที่ข้างหอพัก
ขณะนั้นมีรอปภเดินเข้ามาห้าม
แต่ว่าเขาก็นึกว่ารอปภมาแอบดูแฟนสาวเขาปัสสาวะ
ก็เลยเกิดความโมโหแล้วก็ไปเรียกพวกมา
บอกว่านี่แหละมีการแอบดู

โมโหแอบดูทำไมก็เลยมาทำร้ายรอปภ.

ยังไงก็ตามตำรวจฝากเตือนไปถึงผู้ปกครอง

ว่าการรวมกลุ่มไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นนั้น
ก็ทำให้เกิดคดีอาญาแผ่นดิน
เสียประวัติเสียอนาคตนะครับ

ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจากการเมาสุรา
ถ้าไม่เมาก็คงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ครับ